คนบันเทิงของเราบอกเลยว่าไม่อยู่เฉย

นี่หนุ่มหล่อคนนี้นะคะนายนพัฒน์ค่ะ
นอกจากจะขอโวยพรวันเกิดย้อนหลังน้องนายเมื่อวานนี้
ต้องขออนุโมทนาสาธุกับน้องด้วยจริงนะเพราะว่า
วันเกิดอายุครบ ยี่สิบห้า ปีเบนเจอร์เพศพอดิบพอดี
นี้นะคะน้องนายก็เลยถือโอกาสทำบุญครั้งใหญ่ค่ะ
บริจาคเงินให้แก่มูลนิธิรามาธิบดีจำนวนหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ
และสถาบันบำราชนาราดูนอีกห้าแสนบาทค่ะ
รวมแล้วเป็นเงินสองล้านบาท
เพื่อที่ว่าจะได้เอาไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดต่อไปนั่นเองค่ะ
หล่อใจดีอีกคนนึงนี่ยกให้พี่หมื่นโป๊ปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ร่วมด้วยช่วยการบริจาคเหมือนกันนะคะบริจาคเงินห้าแสนบาท
เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิดระบาด
ผ่านโครงการเรื่องเล่าแบ่งปันนั่นเองค่ะ
คุณผู้ชมค่ะคนใจดีเนี่ยยังไม่หมดนะยังมีอีกเยอะเลย
ต่อกันที่ม้าจุธาวุฒิกันบ้างค่ะก็รวบรวมเงินที่ได้จากลูกค้าจากคลิปโละตู้
มีการทำคลิปขึ้นมานะคะแล้วก็ผู้ร่วมบริจาคทุกคนนะคะ
ได้เงินเนี่ยเกือบ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทเลยนะก็มอบให้กับศิริราชมูลนิธิค่ะ
แล้วก็เพื่อรับมือกับวิกฤตโควิดด้วยส่วนนางเอกสาวใหม่ดาวิกาค่ะ
ก็ทำกล่องรอยยิ้มโอ้อันนี้น่ารักมากกล่องรอยยิ้มเนี่ย
ข้างในก็จะมีสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นอาหารแห้งก็มี
ยาสามัญประจำบ้านก็มาและที่น่ารักมากคือ
กระทั่งอุปกรณ์การเรียนของเด็กด้วย
น้องหนูก็อยู่บ้านเหมือนกันช่วงนี้เนาะ

ส่งต่อให้กับคนที่เดือดร้อนได้รับผลกระทบจากโควิดค่ะ

เจ้าแม่นาคีวีรสตรีรอดโควิดค่ะ
คุณแต้วนัทพรคุณผู้ชม เตรียมจะเปิดรับพรีออเดอร์นะเหรียญเจ้าแม่รอบสองคุณผู้ชม
อย่ารอช้าแต้วเนี่ยโพสต์ไว้ว่าอธิษฐานเอาเด้อมันคือซิมี่จักชาติ

รายได้ทั้งหมดค่ะก็ไม่หักค่าใช้จ่ายนะคะ
แต้วเนี่ยจะนำไปบริจาคให้กับมูลนิธิรามาธิบดีค่ะ
แล้วก็สถาบันบำราชนราดูลเหมือนเดิมเลยนะจ๊ะ
เห็นว่าวันนี้เขาเปิดพรีออเดอร์รอบสองแล้ว

นี่แต่บอกเลยว่าพี่พลอยนะคะผู้ประกาศบันเทิงของเรา
เอฟทันในรอบแรกวันนี้เขาส่งของมาให้แล้ว

คุณผู้ชมแต่ไม่ต้องดราม่านะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้
อันนี้คือแบบกิ๊บต๊อกเอาไว้ติดที่หลังโทรศัพท์
จะได้ถือโทรศัพท์ได้สะดวกมากมายขึ้น
แต่ใครจะแบบสะดวกใจจะเอาไปคล้องคอก็แล้วแต่
เก๋นะคะก็ถือว่าทำบุญ
เพราะแต้วบอกแล้วนะคะเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย

เราก็จะเห็นการช่วยเหลือนะของคนในสังคมนะคะ
รวมถึงคนในวงการบันเทิงเนี่ยนะก็จะมีมาแบบนี้แหละตลอดเนาะ ใช่ค่ะสบายใจกันได้ไม่ต้องว่าเออต้องขึ้นหิ้งถวายน้ำแดงไหม